คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เรามีการนำเสนอข่าว
น้องแตงกวาเด็กหญิงผู้น่ารักวัยสามขวบนะคะ
ตามปู่กับย่าไปเลี้ยงควายท้ายหมู่บ้านกลางทุ่งนา
ปรากฏว่าช่วงจังหวะที่ปู่กับย่าเผลอ
คือย่าไปหาน้ำปู่ไปหาย่ามา
จังหวะที่ปู่กับย่าเผลอน้องแตงกวาหายไป
พอมาเจออีกทีค่ะหมากำลังขย่ำน้องนะคะ
สุดท้ายน้องเสียชีวิตเพราะอะไร
เพราะจุดที่หมาไปขย่ำน้องเนี่ยมันเป็นบริเวณลำคอแล้วก็ท้ายถอย
ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงจุดตายเลยนะคะ
สุดท้ายน้องเสียชีวิตแน่นอนแล้วค่ะ
ว่าพ่อแม่ของน้องซึ่งไปทำงานที่ต่างจังหวัด

จุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
หมู่ที่สี่ตำบลโคกขมิ้นอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีรำ
หลังจากที่เอาล่ะเกิดเหตุเสร็จสิ้นปุ๊บ

เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอพระพลาชัย
พร้อมกับชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่อบตโคกขมิ้นกู้ภัย
เขาก็ช่วยกันแล้วค่ะสุดท้ายไปเจอนะคะฆาตกรตัวนี้
ไปเจอหมาตัวนี้แล้วนะคะ
มันอยู่ในทุ่งนาจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ก็เลยใช้ปืนยิงยาสลบแล้วก็จับใส่กรง
ไปตรวจสอบเบื้องต้นหมาตัวนี้แข็งแรงดี
ทีนี้เราไปพูดคุยกับประสุทธิ์จังหวัดบุรีรำ
ก็คือคุณอภิชาสุวรรณชัยรบ
บอกว่าหลังจากจับหมาตัวนี้ได้แล้ว
ก็ส่งไปยังด่านกักกันสัตว์อำเภอประคำ
เพื่อเดี๋ยวจะไปเฝ้าดูอาการซิสักประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน
ว่ามันมีอาการติดเชื้อพิสุนักบ้านหรือไม่อย่างไร
ถ้าเกิดว่ามีเชื้อสิ่งที่จะทำก็คือ
เชื้อมันจะแสดงออกภายในสามวัน
ต่อจากนั้นอันนี้ถ้าเกิดเคสว่าติดเชื้อเนี่ยนะคะ

ส่งไปตรวจพิสูจน์ที่ศูนย์วิจัยพัฒนาการ
สัตวแพทย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดสุรินทร์แต่
แต่แต่ถ้าเกิดว่าไม่พบเชื้อพิสุนักบ้าในตัวหมาตัวนี้
เลี้ยงดูต่อไปนะคะ
เรามีการกักขังไว้เพื่อตรวจเฝ้าดูอาการว่า

แล้วก็จะนำไป เลี้ยงต่อที่สถานกักสัตว์ที่สถานีบำรุง
สถานกษัตริย์ที่ บุรีรัมย์ครับ เห็นว่ามีทาง
ประสานมาว่าจะนำสุนัขดังกล่าวเข้าไปเลี้ยง
กำลังตรวจดูสุขภาพอยู่ว่าอย่างไร
แล้วก็จากประวัติแล้วในพื้นที่ก็ไม่มีรายงาน

คือคุณอภิชาติบอกว่าตอนนี้ขณะที่รอผลยืนยันว่า
หมาตัวนี้ติดเชื้อพิษสุนัขบ้าหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวรอผลก่อนระหว่างที่รอก็จะส่งเจ้าหน้าที่
ลงพื้นที่ไปฉีดวัคซีนทำหมันสุนัขทำหมันแมว
ให้กับชาวบ้านในพื้นที่รัศมีรอบจุดเกิดเหตุประมาณ หนึ่งถึงสาม กิโลเมตร
เพื่อเป็นการเฝ้าระวังแล้วก็ควบคุมโรคพิสุนักในเบื้องต้น
ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่มีรายงานว่า
เกิดโรคพิษสุนัขบ้าระบาดในพื้นที่ก็ตามนะคะ

ส่วนศพของน้องแตงกวาน้องเป็นเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย
ทางครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องได้นำร่างของน้องไป
ประกอบพิธีทางศาสนาแล้วก็นำศพไปฝังที่วัด
ในหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แน่นอนว่าถ้ำกลางความโศกเศร้าเสียใจของครอบครัว
โดยเฉพาะพ่อของแม่น้องแตงกวา
คือน้องเนี่ยปู่กับย่าเป็นคนเลี้ยง

ส่วนทางญาติตอนนี้บอกว่ายังไม่ได้มีการแจ้งความร้องทุกข์
เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอให้เสร็จพิธีศพของน้องก่อน
แล้วก็จะหารือกันอีกครั้งว่าจะทำยังไงต่อ
เพราะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้ค่ะ
คือบางทีเนี่ยสุนัขไม่ได้เป็นพิสุนักบ้าหรอก
แต่ว่าคือเราจะปล่อยเด็กตัวเล็กไปอยู่กับมันไม่ได้
บางทีมันเห็นเหมือนกับเป็นสัตว์ตัวเล็กกว่าก็ทำร้ายได้เหมือนกันนะคะ